ตรวจสอบที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
อีกหนึ่งพาดหัวและมีภาพข่าวด้วยนะครับ

นักเรียนนายร้อยปีรุ่นห้าสามรมเตาถ่านดับอยู่ในรถ
ใช่ค่ะก็เป็นทั้งพาดหัวตัวรองแล้วก็ภาพขึ้นหน้าหนึ่งนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจท่องเที่ยวจุดเตาถ่านรมควันจนเสียชีวิต
เกิดเหตุเนี่ยในบ้านบริเวณหน้าบ้านพักย่านลาดประเขานะคะ
โดยตำรวจพิสูจน์หลักฐานรวมถึงแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพลก็เข้าไปตรวจสอบ
หมายเลขทะเบียนวแหวนททหาร ห้าเก้าเก้าแปด นะคะ จอดอยู่ในซอยลาดปลาเค้า เจ็ดสิบสอง แยก สิบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ภายในรถ
แล้วในที่เกิดเหตุค่ะก็พบรถยนต์จอดติดเครื่องอยู่
ประตูรถเนี่ยล็อกจากด้านในแล้วดูข้างในมีร่างคนที่นอนหมดสติอยู่

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามจะทุบกระจกเพื่อเปิดประตูช่วยเหลือนะคะ
แล้วในรถมีการจุดเตาถ่านวางเอาไว้บริเวณที่วางเท้าด้านหลัง
ซึ่งทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือพันตำรวจโทธนกร พรหมภักดี
เป็นอดีตตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ทีนี้จากการสอบสวนภรรยาของผู้ตายคือนางธนิดาพรหมพักดีนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามีได้ลาออกจากงานมาประมาณสองเดือน

แล้วก่อนเกิดเหตุช่วงเช้า ภรรยาก็ออกไปทำงานตามปกติ
พอกลับมาถึงบ้านช่วงเย็นไม่เจอสามีอยู่ในบ้าน
แต่ว่าเห็นว่ารถจอดติดเครื่องอยู่
ภรรยาก็เลยเดินไปดูแล้วเห็นว่าสามีนอนอยู่ในรถ
ภรรยาเองก็พยายามเรียกนะคะแต่สามีไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้กลับมาเลย
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้ค่ะมีจดหมายที่เขียนถึงภรรยาด้วย
เขียนใจความในจดหมายนะคะว่าพี่ขอโทษนะถึงเวลาต้องไปแล้ว
รักปลาไม่ต้องตั้งศพไม่ต้องสวดพี่บริจาคอวัยวะร่างกายไว้
ติดต่อได้ตามบัตร ซึ่งผู้ตายเนี่ยได้ทำหนังสือ
บริจาคร่างกายเอาไว้กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
แล้วก็มอบศพให้กับญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล

ส่วนการส่งศพให้คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์
ก็ตอนนี้เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับความประสงค์ของทางญาติด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาบริจาคร่างกายไว้แล้วนะฮะ
แต่ว่าคดีนี้ก็ต้องมีการชนสูตรศพกันอย่างเข้มข้นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการตายที่ผิดปกตินะครับ